แล้วก็อยากส่งกำลังใจเหลือเกินสำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตร
อาการกลับมาอีกแล้วสำหรับโรคตุ่มน้ำพอง
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวกันไป
และยังจำภาพความเจ็บปวดของพี่เมฆได้อยู่นะมาคราวนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งค่ะด้วยสภาพอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมเป็นโรคตุ่มน้ำพองกำเริบหนักมากค่ะเรียกได้ว่ากลับมาครั้งนี้คือ
กลับมาทั้งตัวเลยเมื่อวานนี้ค่ะเราวีดีโอคอลหาพี่เมฆซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เมฆก็พักอยู่ที่บ้านที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ถึงขั้นที่ร้องไห้ออกมาเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อยากได้ยากินแล้วหาย ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ
หาย กินกินแล้วหายเลย ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อืมก็คือคุยไปแล้วก็คือพี่ก็ถามนะพี่วิดีโอคอลพูดคุยว่าแบบ

ไหมบอกว่าพี่ไม่ต้องการกำลังใจพี่
วินัยไกรบุตรนี่นะคะก็ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมาหลายปี
ที่เราทราบเรื่องทราบข่าวกันเนาะหมดเงินรักษาเนี่ย
ไปเป็นล้านล้านบาทเลยทีเดียวมาครั้งล่าสุด
คือกำเริบหนักครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
แล้วคุณผู้ชมต้องขออภัยเรื่องของภาพด้วยนะคะ
เพราะว่าอันนี้คือเป็นอาการจริงที่พี่เมฆเป็นอยู่

คิดว่าน่าจะมาจากการที่พี่เมฆลดปริมาณยาเองค่ะ

มีการใช้น้ำบาดงบาดานด้วยนะคะ
แล้วก็การนอนแช่น้ำแข็ง
ที่พี่เมฆคิดว่ามันจะเป็นการช่วยบรรเทาอาการของพี่เมฆได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันกำเริบหนักขึ้นทั้งตัวค่ะ

ขึ้นหัวขึ้นแขนขึ้นขายัง
ที่คุณผู้ชมเห็นคือแทบจะไม่มีที่ว่างให้พื้นผิวปกติเลยนะคะ
คือเจ็บขนาดที่ว่าจับช้อนกินข้าวเองเนี่ยยังทำไม่ได้
แล้วพี่เมฆบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้กลับมาทานยาตามที่คุณหมอสั่งแล้ว
หลายคนถามนะคุณผู้ชมว่าคนไทยมีน้ำใจรู้กันอยู่แล้ว
พอเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้หลายคนก็แบบเป็นห่วงพี่เมฆ
แล้วก็ถามเลยตรงพี่เมฆขออภัยนะถามจริง

เมฆเข้าใจสู้ค่ะคุณผู้ชมบอกแบบนี้บอกว่าพี่เมฆยังไหว
ตัวเองไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียง
ยังพอไลฟ์ขายของยังพอทำมาหากินหารายได้เองได้อยู่
ถ้าอยากจะช่วยขออย่างเดียวเลยคุณผู้ชม
พี่เมฆขอให้อุดหนุนสินค้าเขาจะดีกว่าค่ะ

ผมก็ต้องหารายได้ต้องเลี้ยงครอบครัว
ต้องหารายได้มาค่ารักษายารักษา
ผมไม่ได้อยากได้แบบอยากได้เงินบริจาค

มีของที่ผมสามารถของดีที่สามารถไปแลกเปลี่ยน

ซื้อของผมอุดหนุนสินค้าผมดีกว่าใช่

มันมันรู้สึกว่าแล้วผมเองก็ยังพอพูดได้
ขายของได้ผมยังทำยังยังสามารถ มีภูมิใจกว่า
พี่เมฆเขายังพอมีธุรกิจสินค้าออนไลน์อยู่นะ

เรื่องเงินเนี่ยมันต้องใช้ค่ารักษาเยอะก็จริง
แต่ว่าณตอนนี้เขาขอพึ่งตัวเองก่อน
แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วอยากจะ
แต่ที่เห็นนอนสัมภาษณ์ไม่ใช่อะไรนะ
อันนี้เล่าให้ฟังตุ่มมันขึ้นที่ก้นค่ะ

สังเกตเห็นนะพี่เมฆเขาใส่เป็นผ้าถุงแล้ว

ด้วย เออค่ะ ขอให้พี่เมฆหายไวๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชม